เรียกได้ว่าเป็นนาทีชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ
เป็นแม่บ้านไปทำความสะอาดบ้านตามหน้าที่นั่นแหละ
แต่คุณผู้ชมค่ะพลัดตกตึกลงมาชั้น๒

มาโดนเหล็กที่เป็นกำแพง
ตอนนี้คุณผู้ชมค่ะเคราะห์ดีมากที่เธอนี้นะคะปลอดภัย
เพราะว่าเพื่อนบ้านแล้วก็เจ้าที่กู้ภัยเนี่ย

แต่เธอถูกเสียบค้างไว้แบบนี้

ต้องรอค่ะกว่าเจ้าหน้าที่จะมาช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ
เป็นภาพวินาทีที่โอ้โหสุดแสนจะหวาดเสียวนะ
ช่วงที่เธอพัดตกลงมาแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยและพลเมืองก็พยายามช่วยกันนำร่างของหญิงรายนี้ล่ะค่ะ
ออกจากรั้วเหล็กแหลมที่แทงเข้าไปที่ตัวเธอนี่นะครับ

ตัวเธอเองก็พยายามที่จะยืนค้ำตัวเองไว้นะ
แต่คือตอนนั้นไม่ไหวที่จะส่งเสียงร้องแล้วนะ
เพราะว่าตรงลำคอคือก็โดนแทงอยู่อะค่ะ
โอ้โหเป็นเหตุการณ์ที่น่าหวัดเสียวนะคะ
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยสุขุมวิทห้าสิบสี่แยกหก๑
เขตพระขนงกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งที่เกิดเหตุนั้นก็พบร่างของหญิงคนนี้แหละค่ะ

ซึ่งก็เป็นเจ้าของบ้านนะคะแล้วก็อยู่บ้านเพียงลำพัง
ทีนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีคุณสุดปรีดามหายศ

ไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นจากเพื่อนบ้าน
ก็ได้พบกับคุณนัทพสิทธิ์ผลเจริญการค้า
เป็นพลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือหญิงเคราะหร้ายรายนี้นะคะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
กำลังทำงานอยู่ที่บริษัท
ได้ยินเสียงคุณป้าข้างบ้านร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ

จาก ที่ที่เขาทำงานอยู่มาบ้านหลังเกิดเหตุ
ภาพแรกที่เห็นก็คือคุณป้าเจ้าของบ้านอายุหกสิบหกปีคนนี้แหละค่ะ
อยู่ในสภาพที่เรียกได้ว่าร่างเนี่ย
ห้อยค้างเติ่งติดกับรั้วเหล็กอะค่ะ
โดยถูกรั้วเหล็กแหลมเสียบเข้าไปที่บริเวณใต้ราวนมแล้วก็บริเวณลำคอ
เขาบอกว่าตรงแขนก็มีคือประมาณสี่รูอะ

พยายามที่จะหาคนมาช่วยเหลือแล้วก็เคราะห์ดีนะที่มีคนเนี่ยได้ได้ยินเห็นแล้วก็ รีบแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลเป็นการเร่งด่วนนะคะ
คือเพื่อนบ้านหลังตรงข้ามเขาเห็นว่ามีคนตกคาอยู่ที่เหล็ก
แล้วเราก็ ให้ไว้ช่วยเรียกมูลนิธิ ให้ตามช่วยตามหน่อยแล้วก็ตามไปตามซอยห้ามูลนิธิตรงซอยห้า
กับ ไหล่ไหล่ขวาอะไรเงี้ยที่ทิ่มอยู่แต่คุณป้ามีสติดีง่ายก็คือรอรอมูลนิธิมาเพื่อจะทำการตัดเหล็กตัดอะไรพวกง่ายนะครับ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมก็คนที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้ข้อมูลเนี่ยนะคะนอกจากนี้เนี่ยอาสาสมัครมูลนิธิร่วม
ตันยูก็เล่าให้กับผู้สื่อข่าวฟังเพิ่มเติมด้วยเหมือนกัน บอกว่าตอนที่ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือ
รีบมาที่บ้านหลังนี้เลยแล้วพอมาถึงเนี่ยคือก็เห็นแล้วล่ะค่ะ
ว่าคุณป้าเนี่ยถูกรั้วเหล็กแหลมมันเสียบอยู่คือใต้ราวนมซ้ายขวา
ถูกเหล็กเสียบทะลุเข้าไปที่ลำคอความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว
แล้วก็การนำร่างคนเจ็บนำร่างคุณป้าลงมาเนี่ยนะ
มันก็ทุลักทุเรเพราะว่าคนเจ็บเองอยู่ชั้นสอง
คือมันอยู่เหนือพื้นดังนั้นมันเป็นเรื่องยากอะค่ะ
กว่าจะเอาร่างคนเจ็บลงมาแล้วจะต้องเอามาด้วยวิธีการแบบไหน
เพื่อให้คนเจ็บได้รับบาดเจ็บน้อยที่สุด
เจ้าหน้าที่ก็ต้องวางแผนเลยล่ะจะทำยังไงดีนะ
จะช่วยชีวิตคุณป้ายังไงดีนะครับ
ก็ใช้เจ้าหน้าที่กว่า หกถึงเจ็ด คนเลยนะคะ
ช่วยการใช้ผ้าดิบมาพันที่บริเวณลำตัว
เพื่อที่จะช่วยดึงพยุงร่างคนเจ็บทั้งซ้ายทั้งขวา
ส่วนด้านล่างเนี่ยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่คอยพยุงตรงบริเวณสะโพก
คือพยายามประคองไม่ให้น้ำหนักตัวเนี่ยนะคะ
จากนั้นก็ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างตัดรั้วเหล็กค่ะ
แล้วก็พาร่างคุณป้าเนี่ยขึ้นไปส่งที่รถนะคะแล้วก็ไปที่โรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่บอกว่าขั้นตอนของการตัดเหล็กนั้นไม่ยากหรอกนะคะเพราะว่าตัดไม่นานก็เสร็จ
แต่ที่ยากก็คือการลำเลียงร่างคุณป้าไปส่งโรงพยาบาลนั่นแหละ
เพราะไปทั้งที่เหล็กก็ติดอยู่กับคุณป้าดึงออกก็ไม่ได้ด้วย
ก็จะเป็นจะต้องนำส่งคนเจ็บพร้อมกับเหล็กที่เสียบติดทะลุอยู่กับลำคอแบบนั้นนะคะ
ไปพร้อมกันแล้วก็ประคับประคองให้คนเจ็บเนี่ยนะคะขยับขยื่นน้อยที่สุด
ฟังเจ้าหน้าที่พูดถึงการช่วยเหลือหน่อยนะคะ
คุณป้าเนี่ย โดนเหล็กเสียบที่แขนใต้ราวนมเนี่ยสองข้างแล้วก็ต้นคอเลย
เนี่ยกลางกลางคอเลยครับกลางกระเดือก สามที่ครับ
ความยากเนี่ยคนเจ็บเนี่ยเหล็กยังปักอยู่ที่คอ ปักอยู่ที่คอแล้วก็เหล็กยัง คือแล้วสูงด้วยครับ
อยู่ชั้นสองขาก็ยังห้อยอยู่คนเจ็บก็ยังแบบ ไม่มีใครมาเข้ามาช่วยก็เลย
ช่วยเอาผ้าประคอง แล้วก็ใช้เครื่องตัดถ่างค่อยๆตัดยากมากครับเคสนี้
เอาผ้าเนี่ยผ้าผ้าใช้ผ้าดิบ ไปแฝนตัวแกไว้ ไปแฝนตัวให้แกทรงตัวได้
ต้องตัดเหล็กออกทั้งชุดเลยครับแล้วก็นำป้าขึ้นไปสภาพนั้นนอนก็ไม่ได้ครับหายใจไม่ออกครับ
เนี่ยคุณผู้ชมส่งมาบอกสยองจังรั้วเหล็กเสียบคอ
เหตุนี้น่ากลัวนะครับ
แต่ว่าท้ายที่สุดนะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลได้ โดยมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนเนี่ยนะคะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็ประสานไปทางญาติของคนเจ็บให้ทราบเรื่อง
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็คาดว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ย
น่าจะมาจากการที่ผู้บาดเจ็บขึ้นไปทำความสะอาดบนระเบียงแล้วก็พลาดตกลงมา ถูกเหล็กเสียบนั่นแหละนะครับ